ขโมยยังมีอีกเยอะแยะมากมาย

เข้ามาขโมยความเสียหายมูลค่าเกือบแสนนะ อืม

เฮ้ย ขโมยอะไร
สังเกตดูของที่เกือบแสนมันมีอะไรในนี้บ้าง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยไม่ต้องเดาแล้วคุณ
ภาพกล้องวงจรปิดจับชัดเลยวัยรุ่นคนหนึ่ง

อุ้มไก่ไปมองซ้ายมองขวาเลิกลักเลิกลัก
แล้วก็มาลักไก่ชาวบ้านเขาไปสองตัว
เท่าที่ดูมันเปิดดูเหมือนดูท้ายดูปีกดูอะไร
เหมือนดูรูปภัณฑ์สันธารของไก่
ว่าไก่ตัวไหนรูปทรงดี
แล้วไก่ที่มันขโมยไปสองตัว
มันเป็นไก่ตัวเก่งของฟาร์มแห่งนี้ซะด้วย
ถามว่ายังไงล่ะมันรอดไหม

โจรรายนี้มันนำไก่ที่ขโมย
ไปประกาศขายในเฟซบุ๊ก

มันขโมยมาแล้วมันไปลงขายในเฟซบุ๊ก

ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่โลกโซเชียลทุกวันนี้มันรวดเร็วนะ
บอกเลยนะพอประกาศขายปุ๊บตำรวจจับปั๊บเลยคุณ
ดีเลย มีคนติดต่อขอจับเลยไม่ขอซื้อนะ
จังหวัดสุรินล่อซื้อนั่นแหละค่ะคุณ
แล้วเจ้าหัวขโมยรายนี้มันก็ไหวตัวทัน
คือมันปิดเฟซบุ๊กหนีไปแต่ไม่ทันการหรอกค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไว เขาก็บันทึกทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อย
แล้วก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มเลยจ้า
ไปถามเจ้าของไก่ชนคุณพี่อภินันสมานจิตชาวตำบลขวาวสินริน
ก็บอกว่าไก่แกหายบ่อยนะหายบ่อยเหลือเกิน
หายบ่อยจนแกต้องติดกล้องวงจรปิด
จับได้เพราะแกติดกล้องวงจรปิดเอาไว้

ตอนแรกเนี่ยแกคิดว่างูหรือเปล่า
หาตัวการไม่เจอว่าทำไมไก่ถึงหาย
แล้วไก่ตัวที่หายเนี่ยเป็นไก่ตัวเก่งตลอดเลยติดกล้องวงจรปิดเสร็จอย่างที่คิดเลยมีขโมยจริงๆด้วยถามว่าไอ้เจ้าไก่สองตัวที่ขโมยไปล่าสุดเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
คุณพี่อภินันเจ้าของไก่บอกเลยว่า แปดหมื่น บาทค่ะคุณ

ไก่ตัวเก่งแปดหมื่นบาทสุดท้ายโจรมันก็ไม่รอดนะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่ล่อซื้อจับกลุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยจ้ะ